ส่วนเรื่องนี้เกิดขึ้นที่สุราษฎร์ธานีคุณผู้ชมค่ะ
เป็นข้อพิพาทระหว่างเจ้าของร้านศักดิ์กับลูกค้าที่มาศักดิ์ค่ะ
มีการโพสต์ทวงถามค่าศักดิ์ซึ่งลูกค้ายังค้างเอาไว้อยู่นะคะ
แล้วเพจดังก็เอาเรื่องนี้มาลงเอาไว้นะคะ
ก็นำข้อความที่ระบายความอัดอั้นนะคะของเจ้าของร้านศักดิ์ที่สุราษฎร์ธานีเอามาลงนะคะ
แล้วชาวเน็ตก็ไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย
ทีมข่าวเลยไปคุยข้อเท็จจริงเรื่องนี้ค่ะกับ เจ้าของร้านนะคะ
ก็ไปเจอคุณมนรดาซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะคะแล้วก็คุณปัญญาสามีนะคะ
ซึ่งภรรยาเนี่ยเล่าบอกว่าเพิ่งจะมาเปิดร้านศักดิ์อยู่ที่สุราษฎร์เนี่ยนะคะที่ตำบลบางใบไม้อำเภอเมืองเนี่ยได้สิบเอ็ดเดือน
เดือนมกราคมที่ผ่านมาก็มีลูกค้าผู้หญิงคนนี้นะคะมาสักมาสักที่แขน
ราคาเนี่ย สี่พัน บาท ลูกค้าก็ไม่มีเงินก็ขอจ่ายผ่อนได้ไหมอะ
ก็ตกลงกันว่าถ้างั้นจ่ายผ่อนทีละพันก็แล้วกัน
อย่างนั้นค้างอยู่สามพัน อ่าค่าก็ค้างอยู่ สามพัน ก็จ่ายให้พันก่อนก็ค้างอยู่ สามพัน
ก็จบไป จากนั้นเนี่ยต่อมาลูกค้าคนนี้กลับมาอีกมาสักที่หลัง อยากจะสักหลัง ราคาของการสักหลังเนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท
เฉพาะด้านหลังอันนี้อันนี้ที่เราดูอยู่
ค่ะ นะคะซึ่งก็ทางร้านก็บอกว่าถ้าคุณจ่ายหมดเนี่ยภายในวันที่สิบสองกุมภาพันธ์เดี๋ยวลดให้นะคะ อ่า
เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ตกลงราคากันที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่แหละ

อ่าเพราะว่าเขาตกลงเลือกว่าจะจ่ายภายใน สิบสอง กุมภาพันธ์ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจ่ายสองงวดก็งวดละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ครับ
ก็จะต้องจบภายใน สิบสอง กุมภาพันธ์ถูกไหมคะ ถ้าเป็นเรทนี้
อะทีนี้พอถึงวันนัดชำระเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าลูกค้าก็เลื่อนนัดตลอดเลยไม่ชำระสักทีนะคะ
แต่งานเนี่ยยังศักดิ์ไม่เสร็จนะคะเขาก็ปูพื้นไว้ก่อนเสร็จไปประมาณ สี่สิบ
ตอนจ่ายก็จ่ายทีละร้อยสองร้อยร้อยสองร้อย
เจ้าของก็ต้องคอยทวงถามทวงตามมันก็ไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงใช่ไหมคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่มาสักเนี่ยลูกค้าก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้ที่สักไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตีราคามาเลยแล้วกันจะได้จ่ายให้จบไปแค่นั้น นะคะ อ่า
เขาก็ตีราคาอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาท รวมกับที่ค้างไว้เนี่ยนะคะที่แรก สามพัน บาทก็เป็นทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ซึ่งก็ปรากฏว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยตอนนี้จ่ายมาเพียง สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
ไปฟังเจ้าของร้านเขาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อย
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะผ่อนมาให้ก็งวดแรกสองร้อย

งานสักมันเป็นของฟุ่มเฟือยค่ะ แล้วก็เรารู้ว่าถ้าถ้าเขาไม่ไม่มาผ่อนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้สัก

ผ่อนวันละร้อยสองร้อยยี่สิบบาทห้าสิบบาท

แต่พอมาเจอคลิปนี้ก็คือไม่ยอมจ่าย
แต่ก็จ่ายแหละแต่ว่าสามสี่วันโอนร้อยหนึ่ง
ถ้าเราไม่ให้โอกาสคุณจริงอะ
เราตามจี้เอาเงินก้อนตั้งแต่แรกแล้ว
เราให้โอกาสเขาตั้งแต่ สิบสอง วันที่
สองนะคะจนทุกวันนี้เราก็ให้โอกาสเขา อ่าเนี่ยค่ะคือแต่ว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่า
เขาไม่ได้เอาเรื่องไปฟ้องเพจดังนะเพจเนี่ยเขาเอาเรื่องนี้ไปลง
แต่ปรากฏว่าพอเรื่องนี้มันไปอยู่ในโลกออนไลน์ลูกค้าคนนี้ก็มีการไดเรคมาหาเขา
ข้อความมาบอกว่าทำไมต้องถึงขนาดนี้เลยสุดท้ายเนี่ยก็เรียกว่าเดี๋ยวนัดไปเจอกัน
ที่สถานีตำรวจนะคะก็เดี๋ยวก็คงจะต้องไปพูดคุยกันล่ะค่ะ
ว่าจะจบลงยังไงนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ